คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้น่ากลัวมาก
ไล่ตีกันกลางถนนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจากนั้น
มันเกิดเหตุการณ์ที่เขาไล่มาใช่ไหม
อาริมากระโดดถีบระยะประชิดเลย
เขาทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งจะข้ามถนนมา

แล้วตอนนั้นน่ะร่างเขาคือกระเด็นมาเขายังไม่เสียชีวิตนะ

มันเป็นเหตุการณ์หวาดเสียวมากต้องฟรีสภาพบางช่วงนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมถ้าเหตุการณ์นี้ไม่ฟรีสภาพไว้นะ

รถใหญ่ล้อซ้ายฝั่งซ้ายทุกล้อทับร่างของเขาไปเลย
จุดเริ่มต้นจากการไล่ตีกันนะ
นี่ค่ะทำให้เสียชีวิตเลยนะคะ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยในอามอายุสิบห้าเองนะ

ที่ผ่านมานี่แหละตรงสามแยกทางเข้าเขื่อนปราน
ที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์
แล้วสภาพคือร่างเขาเป็นแผลขนาดใหญ่
หน้าท้องนี่คืออวัยวะภายในออกมาแล้วนะคะ
เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
พวกผมขี่รถมอเตอร์ไซค์จากสะพานสะพานดำตลาดปราง
ก็มากันสามคันมาจอดแวะตรงหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วอามน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปคนเดียว

ระหว่างนั้นอามไปเจอคู่อริจอดรออยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
พอคู่อริหันมาเห็นเอ้ยนั่นอามนี่นะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่อามมา
จนมาถึงตรงจุดกลับรถที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
จังหวะนั้นน่ะคือเขามาวิ่งมาทำร้าย
อย่างภาพในกล้องวงจรปิดอาริมากระโดดถีบ
ขณะที่อาร์มนั่งคล่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์ระยะประชิดตัว
เขาก็ต้องทิ้งรถมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีฮะ
ใช่ค่ะกระบะมาชนร่างอามกระเด็นข้ามเลนมาตรงนี้
คือตัวนายอามเนี่ยกะจะวิ่งหนีตายจากอรินะ
ตอนโดนกระบะชนคืออามก็พยายามที่จะแบบหนีนะ
จะลุกขึ้นจะหนีแต่ว่าก็ไม่ทันนะคะ
ร่างกระเด็นมาตรงนี้แล้วโดนรถพ่วงมาเหยียบซ้ำ
ซึ่งเพื่อนบอกว่าเพื่อนก็กลัวนะ
ก็กลัวว่าอริจะทำร้ายไงก็ต้องขี่รถหนี
กลัวว่าจะโดนไล่ตีด้วยแล้วก็ไล่ทำร้ายรถมอเตอร์ไซค์ทำลายรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่านอนอยู่ได้ยินเสียงวัยรุ่นทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงโครมโครมสองที
พอลุกขึ้นมาดูเห็นว่าวัยรุ่นกำลังเอาไม้ฟาดรถของคู่อริอยู่
แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น
โอ้โหพอดูอีกทีนึงอ้าวมีคนเสียชีวิตอยู่ด้วยนะคะ ตอนทะเลาะกันนั้นไม่เห็นแต่พอได้ยินเสียงก๊อฟแล้วอะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องนำร่างของในอาร์มเนี่ยไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลปรานบุรีนะคะ
แล้วส่วนเพื่อนของในอามก็ให้ไปที่โรงพักสอบประคำเพิ่มเติม
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
หาหลักฐานต่างมาประกอบเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะคะ
แต่วงจรปิดที่ได้มาก็ชัดเจนเลยนะ